มีคนร้ายเข้าไปงัดร้านขายเครื่องหนังขายเครื่องเงินและเครื่องลางของขลังชื่อดัง
เจ้าของร้านเขาตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่มันหายไปส่วนมากจะเป็นเครื่องรางของขลัง
แสดงว่าคนที่เข้ามาขโมยเนี่ยได้รับใบสั่งมาหรือเปล่า
สิ่งที่หายไปส่วนมากแล้วจะเป็นสร้อยข้อมือที่มันเป็นเครื่องรางของเขาของขลังช่วงนี้เขานิยมกันไงคะ
น่าจะมีคนสั่งมาให้ขโมยเนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายค่ะ
บุกเข้าไปลักทรัพย์ร้านน้อยร้อยพันสร้อย
ร้านนี้อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
พอเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงในที่เกิดเหตุ
เจ้าของร้านและภรรยาค่ะเจ้าของร้านชื่อนายปกรณ์พิทักการนะคะ
ยืนรอให้การกับตำรวจแล้วก็พาตำรวจเดินเข้าไปข้างในไปตรวจสอบภายในร้าน
พบบริเวณประตูร้านมีรอยถูกงัดและภายในร้านมีร่องรอยการรื้อค้นค่ะ
สำหรับทรัพย์สินที่สูญหายไปมีหลายรายการโดยเฉพาะของสะสมและเครื่องรางของขลัง
จุดนี้มันคือจุดที่วางจำหน่ายแล้วก็ให้เช่าบูชาอยู่ภายในร้านนะคะ
ของที่หายไปมีหลายอย่างมีกริดโบราณมีมีดบูชายัน
วดเลี่ยมทองกำไรข้อมือทองคำลงยันหนักหนึ่งบาท

เจ้าของร้านให้การบอกว่าหลังจากปิดร้านเมื่อคืนที่ผ่านมา
เข้านอนตามปกติคือนอนอยู่ด้านบนนะ
นอนตามปกติจนถึงช่วงเช้า

พบว่าเอ้า ประตูมันถูกงัด
คนร้ายพอเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สิน
คนร้ายมีคนร้ายเข้ามาแน่นอนเพราะทรัพย์สินมันหายไป
ก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ

น่าจะก่อเหตุตามใบสั่ง

เพราะว่าสินค้าประเภทเครื่องหนังเครื่องเงิน
เขาขายหลายอย่างไงเครื่องหนังเครื่องเงินของขลังด้วย

หายไปมีเฉพาะเครื่องลางของขลังนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งแสนบาท
ตำรวจจะประสานเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง
หาบ่อแสคนร้ายต่อไปค่ะ